ว่ามีผู้หญิงคนนึงคลุ้มคลั่งอยู่ในบ้าน
แล้วก็พยายามจะทำร้ายร่างกายตัวเองนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวบัวเรียนอายุสี่สิบเจ็ดนะคะ
บ้านอยู่ริมทางรถไฟสถานีวงเวียนใหญ่
ทั้งตำรวจทั้งสามีไปช่วยเจรจา
สุดท้ายเนี่ยก็เข้าไปรวบตัวเอาไว้ได้

ทั้งตำรวจทั้งสามีนะช่วยกันเนี่ยนะคะ
ขึ้นไปบนรถของตำรวจแล้วยังคลุ้มคลั่งตะโกนกรีดร้องอยู่เลย

ใช่ค่ะถามว่าเกิดอะไรขึ้นสามีบอกว่าภรรยาเครียดนะคะ
นายสงการกิจพิทักษ์อายุห้าสิบเก้าสามีค่ะบอกว่าเขาก็ทำงานเป็นรอปภ.
ส่วนภรรยาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่สำเพ็งแต่เศรษฐกิจไม่ดี
ก็กลับไปทำสวนไปที่สระบุรี

กลับมาก็มาขอซื้อรถเข็นเพื่อที่จะขายของ
โอ้โหสุดท้ายเมื่อวานดื่มเหล้า

พอเช้าตีห้าภรรยาบอกว่า
มีคนจะมาฆ่าถือมีดมาด้วยออกไปดูหน่อย
นี่นะคะแล้วสุดท้ายภรรยาเองก็คลุ้มคลั่งนะคะ
ตัวสามีบอกว่าก็คงความเครียด
เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนี่แหละค่ะ

แล้วก็ไม่เคยเข้ารับการรักษาอย่างจริงจังนะคะ
ครับ เขาขายก๋วยเตี๋ยว ซอยสามเพลง ปัจจุบันเนี่ยไปลูกสวนมาอยู่ไอ้สระบุรีมา ทำไม่ไหวเงินก็ ขายก๋วยเตี๋ยว อ๋อแล้วปัจจุบันนี้
ไม่ค่อยได้เนอะก็เลยออกมาออกมามาเช่านี่

แกบอกว่าเขาจะมาฆ่ากูผมบอกอย่างนี้

เครียดแกเครียดเป็นคนใจใจร้อน
ก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะคะแล้วก็ส่งไปรักษานะคะที่โรงพยาบาลบ้านสมเด็จค่ะ ครับ